กลับมาในช่วงนี้มาติดตามการเปิดใจของหนุ่มหล่อแล้วก็ล่ำด้วยนะคะ
สำหรับสงกรานเตชนรงค์ถึงแม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะไม่ใช่คนในวงการบันเทิง
แต่หลายคนก็อยากจะรู้เรื่องราวความรักเรื่องของหัวใจ
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีเขาก็เป็นอดีตสามีของคุณแอฟทักษะออนอยู่นะคะคุณผู้ชม
วันนี้เขามาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐของเราจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้าง

สวัสดีค่ะแฟนบันเทิงไทยรัฐค่ะตอนนี้แจ๊กรีนอยู่ที่พาโก้เขาใหญ่ค่ะ
แน่นอนนะคะต้องอยู่กับบิ๊กบอสเจ้าของโปรเจกต์สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
นี่เลยนะคะคุณสงกราน คุณกราน นั่นเองนะคะวันนี้มาในชุด ครับสวัสดีครับครับ
ใช้คำว่าวิ่งวิบากแต่ว่าพี่กึ้งใช้คำว่าวิ่งลำบากเพราะว่า
เราไม่ได้วิ่งเฉยๆ เรามีด่านที่เราต้องผ่านทั้งหมด ยี่สิบห้า ด่าน
ซึ่งด่านพวกนี้เราได้แรงบันดาลใจมาจาก การฝึกของทหารและตำรวจนะฮะ
ไหนก็มาแล้วอยากถามถึงพาโก้ที่ลือลั่นแห่งนี้
เพราะว่าเป็นโปรเจคที่แบบว่าคือได้ยินข่าวมาหลายปีแล้ว ครับ
แต่ว่าตอนนี้เรากำลังทำในส่วนของพวกล็อบบี้ห้องอาหาร แล้วก็ที่สัมมนาอยู่
พาโก้ก็คือเป็นโรงแรมสำหรับคนที่รักธรรมชาติ รัก ความเขียว รักต้นไม้ ค่ะ
ก็พื้นที่ค่อนข้างเยอะ ยี่สิบ กว่าไร่นี่เป็นสวนเกือบจะหมด
แต่ว่าด้วยความที่โชคดี
เราก็เลยไม่ต้องมาหมกมุ่นอยู่กับงานมาก

แบบเป็นไงบ้างอาจจะผ่านช่วงแบบข่าวมาเยอะบ้าง
ตอนนี้ settle ยังไงบ้างคะ?
ก็โอเคฮะมันนานแล้วไงสองสอง
ปีกว่าแล้วมันมันก็เริ่มเริ่มทำใจได้แล้วมัน

ก็ยังมีมีน้องมีปีใหม่อะไรอย่างนี้
ซึ่งซึ่งเขาก็เป็นเหมือนกับกำลังใจให้เราอีกทาง

เพราะเรามันอยู่ในช่วงที่เราไม่ต้องการอะไรแล้ว
ได้ยินข่าวคุณพ่อมีกองทุนให้นี่จริงไหมคะป่า?
ไม่รู้ฮะเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้มั้ง
เห็นคุณการจะพาไปลุย
คือตอนแรกดิฉันใส่ชุดที่มันสวยกว่านี้ค่ะ
คุณงามบอกว่าจะพาไปลุยแล้วก็พาไปนั่งดู

ไม่ให้นั่งดูนะต้องลองด้วยนะนิดหนึ่ง
แน่อย่าท้าทายนะคะ
โอ้โหตัวพี่แจ๊คหล่นลุ้นมากเลย
นี่คือตั้งใจทำงานมากทุ่มเทให้กับการทำงานมากเลยนะคุณแม่เรา